เกิดช่วงสักประมาณทุ่มกว่าเมื่อวานนี้
ที่บริเวณแม่น้ำเจ้าพระยา

เรือด่วนเจ้าพระยาชนกันคุณผู้ชม
จุดที่เกิดเหตุคือใต้สะพานพระรามเจ็ดนั่นเองนะคะ
แล้วก็มีคนตกลงไปในน้ำด้วย
แต่จังหวะนั้นมีพลเมืองดี

เดี๋ยวไปดูภาพวินาทีการช่วยชีวิตก่อนค่ะ

คือที่เราได้ยินเสียงในคลิปนั้นนะคะ

ขาวเนี่ยคือชื่อของวินมอเตอร์ไซค
กระโดดลงแม่น้ำเจ้าพญาไปช่วยเหลือ
คนที่ตกเรือคนที่ตกเรือเป็นผู้หญิงนะคะ
ซึ่งเธอเป็นพนักงานเก็บเงินของเรือด่วนเบอร์หนึ่งห้า

วิ่งจากกรุงเทพไปยังท่าน้ำนนทบุรีนะคะ
ทีนี้พอหลังจากเกิดเหตุนะเมื่อคืนนี้นะคุณผู้ชม
พอทีมข่าวเราเห็นคลิปแล้วไปเลยค่ะกลางดึกเลย
ลงพื้นที่จะไปหาวินใจหล่อ

ตอนไปถึงเนี่ยไม่เจอนะคะแต่ไปเจอแม่ค้าขายลูกชิ้นทอด
เขาอยู่ติดกันกับสะพานพระรามเจ็ดนะคะ
อยู่กับติดกับท่าเรือก็เลยไปสอบถามพี่สมศรีบุญรัฐนะคะ

พี่เนี่ยนะได้ยินเสียงดังโครมเลย

ท่าเรือปรากฏว่าเห็นว่าเรือที่ถูกชนเนี่ยราวเป็นราวกันตกด้าน
ท้ายเรือเนี่ยมันหลุดหลุดออกมาแล้วก็มีเสียงคนตกน้ำตะโกน
ขอความช่วยเหลือค่ะหลังจากนั้นวินมอเตอร์ไซค์ก็กระโดดไปช่วยเหลือ
พาขึ้นมาได้อย่างปลอดภัยเนี่ยพี่คนนี้คือพี่สมศรี
เดี๋ยวไปฟังพี่สมศรีเล่าวินาทีนั้นกันนะคะ พี่ก็วิ่งไปดูค่ะได้ยินเสียงโคมแล้วพี่ก็วิ่งไปดู วิ่งไปดูแล้วก็วิ่งกลับมา เพราะว่าห่วงร้าน
ก็เห็นว่าไอ้ท้ายเรือมันหลุด ท้ายเรือมันหลุดตอนตอนแรกยังไม่เห็นคนเห็นแต่ท้ายเรือมันหลุด แล้วเห็นใครก็ร้องว่ามีคนก็เลยหันไปดู แต่เห็นหัวผู้หัวโผล่อยู่ ก็เลยร้องเรียกพวก
กันเขาก็เลยไปดูเขาก็เลยโดดไปช่วย
พี่วินค่ะ มอไซค์วิน

พอนั่นแล้วก็คนก็วิ่งกรูกันมาดูอะ

ตกใจไงเพราะเรือมันกระแทกแล้วมันก็คงเคง

แต่ว่าทุกคนตอนอยู่ในเหตุการณ์นั้น
ทุกคนก็ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หลายคนฟังข่าวมาถึงตรงนี้แล้ว

ทำไมอะทำไมเรือมันถึงชนกันตอนนี้สาเห
สอบสวนของเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ เดี๋ยววันนี้ถ้าเกิดมีความคืบหน้ายังไงเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมทราบนะคะ ครับ